ในกองถ่ายว่ามีนางเอกคนนึงไม่พึงประสงค์ที่จะเล่นฉากจูบกับพระเอกต๊ด

ฉันเล่าไปแต่เบรกหนึ่งเธอก็ตกใจจะเป็นอะไรมันมัน ผมตกใจเสียงคุณ

ก็แบบว่าขอผู้จัดเนี่ยเปลี่ยนตัวแต่ผู้จัดไม่ยอมตามใจ

ซึ่งคำใบ้เพิ่มเติมด้วยว่าผู้จัดคนนี้เป็นผู้จัดรุ่นลูก

ล่าสุดคุณไอจ๋ายศินี
ต้องใช้ทวิตเตอร์เนี่ยชี้แจงชัดให้เข้าใจกันไปเลยว่า
ผู้จัดรุ่นลูกเปลี่ยนตัวนักแสดงนั้นไม่ใช่ตน
เพราะตอนนี้ตนยังเที่ยวยังไม่ได้เริ่มงาน

จะพักงานครึ่งปี นะเรื่องย่อก็ยังไม่จับการวางตัวอะไรก็ไม่มี
แถมยังติดแฮชแท็กด้วยแฮชแท็กพระเอกหน้าขาว

มีแต่เกรทวรินทรเนี่ยล่าสุดนี่ แล้วพี่เกรทวรินทรพระเอกหน้าขาวเหรอคะหน้าขาวจริงเพราะอยู่ในกอง
หน้าขาวมาเพราะไฟสิบตัวไงพี่เหมียวช่วยมาแล้ว เอากี่ตัวคะแม่ ไม่ถึงสิบหรอกบ้า ก็ก็ก็บางทีก้าวก็ละลายหายไปเลย เธอ gaffer ฉันเก่ง ย้ำ gaffer ฉันเก่ง นะ นี่ไงนางก็บอกว่าเนี่ยคนละเรื่อง
ของศาสตร์แสงขอให้แนะนำนะฮะ

ก็เนี่ยเขียน ให้เตรียมงาน นางบอกอีกครึ่งปีนะนางหนีทำละครเดี๋ยวนี้ แต่เรื่องนี้เขาที่ที่รู้มาเขาจบกันไปแล้วหมายความว่าคือเขา
ไม่ถือว่าเปลี่ยน ตัวหรอก คือ พระเอกยังเก็บไว้แต่นางเอกเขาไม่เล่นเอง ไม่ค่อยเป็นข่าวนะละครเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ๋อ

มันรู้แล้วเจ้าตัวก็ดูอยู่ด้วย

ข่าวนี้มันเริ่มมาจากไหน ก่อนดีกว่า เข้า มาใกล้ๆ ไหน มองไม่เห็นว่าตาไม่ ค่อยดี นี่ไง อันนี้อันนี้อัน

อ้าวแล้วมาถามทำไมล่ะ
ที่แองจี้บอกเรา นี่คนละคนกัน ใช่ดิ ไหนวะ ไม่คนนี้ไม่ใช่
เขาไม่ได้เป็นผู้จัดเขาบอก ไม่ใช่ ไม่ได้เป็น
คนนี้ก็ไม่ได้เป็นผู้จัด ไม่ได้เป็นคนนี้ไม่ได้เป็น
คุณแม่อืมหนูเช็คเดี๋ยวสิ อันนี้แต่พระเอกคนเดียวกัน
อย่างที่แองจี้พูดถึง ใช่แต่ตอนแรกตัวผู้ชายน้องเขาไม่รู้หรอก
คือเขาก็เหมือนคล้ายกับก็คือตามระบบก็คือว่าพอช่องเสนอ
คนนี้มาคนนี้มาเอาไหมเอาไหมอย่างนี้ล็อกคิวคนนี้แล้วนะ
เพราะเดี๋ยวน้องต้องมีเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ช่องก็วางตัว
วางตัวแล้วปรากฏว่าน้องผู้หญิงเขาก็เข้าไปหาเลย
เขาบอกเขาไม่โอเค ผู้จัดมีสิทธิ์วางตัวเองไหมหรือว่า
ช่องว่าง ต้องวาง ช่องวางแต่หมายว่าเราสามารถ
Request ได้ไงคุณแม่ แต่เราเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกับอะ อ๋อแต่ได้ไม่ได้เนี่ย
ตรงกลางที่ช่องว่าทางบอร์ดว่าเป็นคนวางไม่ใช่เหรอ
พระเอกนางเอก ใช่ไง ช่องนะ ก็สุดท้ายน้องเขาไปเล่นไง
นางเอกเขาว่างั้นถ้ามีปัญหาเยอะหนูไม่เล่นค่ะ เปลี่ยนตัวพระเอก
อย่าให้เปลี่ยนตัวพระเอกเขาไปเล่นเขางั้นนะเขาว่างั้นตัวเขาเป็นตัว
ตัวปัญหาเขาออกเอาตัวออกไปเอง แต่ว่ายังไง อ๋อนางก็ไม่เล่นเลย เขาเลยไม่เล่นเลย
นางก็ไม่เล่น นางว่าจะเล่นได้ยังไงให้หนูไปจูบอย่างเงี้ยหนูไม่
มีอินอะเวลาหนูได้ละครทีหนูมาจาก inner ค่ะ
ไม่ได้แบบเล่นสับเป็ดสับไก่ ที่แบบเล่นๆไปไปให้จบจบหนูก็
เลิฟซีนอินมากก็ไม่ดีนะ เพราะเขาว่านานๆเนี่ยเขาจะได้ละครเรื่องนึง
เขาบอกเขาแบบเรื่องนึงเขาก็ต้องแบบนึกออกปะเขาเขาคาดหวัง
ก็แล้วแต่แต่เขาพอเป็นการแสดงก็ได้เหมือนกันใครๆ
แต่น้องคนนี้เขาชัดเจนไงเขาแบบเขาแบบฝรั่ง
เขาไม่ค่อยแบบอะไรอย่างนี้ไงเขาไม่ค่อยเขาไม่เข้าใจ
แต่ที่อเมริกาพอมันเปิดตัวก็งานก็หายหายว่ะ

แต่ถ้าเกิดเป็นละครสาววายอย่างที่อย่างออฟฟิศคุณแม่อย่างนี้

ผู้ชาย ดังเนาะ แต่จะให้แบบว่า เป็นเป็นละครแนวอันนายไร่อยู่ในป่าแล้วก็แบบถอดเสื้อถอดแสงแล้วก็แบบแล้วก็ มันเป็นจิตวิทยาอะไรวะ ผู้หญิงชอบดูผู้ชายไม่ดูเธอดูไหมเธอก็ไม่ดู อ๋อเธอไม่ดูละครอยู่แล้วแต่แบบอยากรู้ว่าเกย์ดูไหมละครละครละครวายอะ ดูไหม มันกลุ่มคนดู ไม่ดูหนูดูไม่ได้ เอางี้เพื่อนหนูพวกไอ้มาตรงมาตูมอะ มาตูมนี่มันติด
ละครวายแบบ โอ้โหแบบไอ้ ก๊อฟ แบบดู อย่างเราไม่ดูแต่คนนะคุณแม่หนูว่าคือชาวบ้านน่ะคุณตาคุณยายหรืออ๋อโอเค
แม้แต่รุ่นแม่เราที่ดูทีวีเขาไม่รู้หรอก

งั้นถ้าตัดปัญหาหนูไม่เล่นดีกว่าค่ะเอาคนอื่นเถอะ

หล่อนนี่เก่งจริงเนาะที่เขียนข่าวมาหลายสำนักจริงเนาะ

ชัดเจนนะ อันนี้ได้ยินจากคือผู้จัดพูดเลยคุณแม่

ใต้เตียงดาราเข้าไปลงนะ

เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะบอกไปทางใต้เตียงดารามันยัง

มันยังไม่เป็นละครยังไม่ออกมาว่าเป็นเรื่อง

ถ่ายจบไปแล้ว เอาเหรอ จากถ่ายจบวันหนึ่งอะสิบเรื่อง

สี่ห้า เรื่อง ใช่ไหมไม่ เดี๋ยว นี้ทุก คนเป็นพระเอกนางเอก หมด
คือแต่น่าจะเหลือน่าจะเหลือเก็บรายละเอียด

คือเหมือนต้องเก็บรายละเอียดอยู่แต่ใกล้จะปิดแล้ว

มา ถามจริงๆอะเราพูดเราจะมีเพื่อนในวงการไหมมี

ก็คบกันเอง เพราะฉันไม่ค่อยยุ่งกับใครวันวันหนึ่งฉันไม่
คุณเหลือเพื่อนเยอะแต่เด็กมันไม่ไหว้แล้ว